มาต่อกันด้วยเรื่องดราม่านะคะตอบโต้กันไปมาไม่จบ
ระหว่างแพรรี่ไพรวันกับลีน่าจังนะคะเมื่อวานนี้ที่ลีน่าจังไปแจ้งความแล้วนะคะ
หมิ่นประมาททั้งวันทั้งคืนด้วยการโพสต์ไม่หยุดวันนี้มีแถลงข่าว
แล้วก็มีการดึงผมให้นักข่าวดูด้วยค่ะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยเป็นการแสดงนะคะ
Happy.
เห็นหรือยังเพราะว่าไม่มีใครกล้าดึงกูเลยดึงตัวกูเองเลย
คือภาพนี้ก็ไปทั่วแล้วค่ะคุณนัทพงศ์คุณผู้ชมค่ะ

ที่ทำกระชากวิกแพรรี่เป็นการแสดง
แล้วตอนนั้นทุกคนก็ยังหัวเราะเฮฮาไม่มีท่าทีว่าจะโกรธเคือง
ยืนยันว่ามันเป็นการแสดงแล้วเธอก็เสียใจมากที่ถูกทัวร์ลง
ไปแจ้งความสามคดีก็เพราะว่าอีกฝ่ายโพสต์ต่อว่า
ไม่หยุดโดนคอมเมนต์ด่าหนักร้องไห้หนัก
เครียดจนเส้นเลือดในสมองแทบแตกนะคะ

เดี๋ยวไปฟังเขาแถลงในวันนี้นิดนึงค่ะ
ท่านคะไม่มีสคริปต์ค่ะอ้าวอย่างสมมุติเขาด่าฉันนะมีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉัน
เอากระเทยทำผัว ฉันยังไม่โกรธเลย ทุกครั้งเวลาไปออกรายการมันน่ะนะเราก็แบบเป็นการแสดงนะลูกก็จบได้ดีนี่คะอันนี้คือการแสดงมันไม่มีอะไรจริง
มีเขาต้องโวยวายดิฉันตอนนั้นแค่ฉันน่ะเห็นเขาเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาวฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองอุ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่โต อะแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหม เอามาเล่นฉันให้มามาดึงเพชรเนี่ยเอามาดึง
ก็ตอนแรกก็แถลงข่าวแบบนี้นะคะให้สัมภาษณ์ผมก็ยังเรียบร้อยดีอยู่
แต่ไปถึงภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ได้ยังไง
เขาคาดกันอย่างนี้ว่าว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ก็น่าจะมีการมอนิเตอร์ มอนิเตอร์ทางสื่อออนไลน์ของแพรรี่ด้วย
แล้วแพรรี่เนี่ยนะคะก็ก็ดูอยู่ก็โพสต์ฟาดกลับแรงๆสองสามโพสต์รัว
อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะนะคะแล้วมันมีอยู่โพสต์หนึ่ง
ที่แพรรี่โพสต์ประมาณว่าให้นักข่าวที่สัมภาษณ์ลีน่าจังอยู่เนี่ย
ดึงหนังหัวหน่อย นะคะฝากมาเพื่อเป็นการแสดง อืม
คือเขาตอบโต้กันนะคะพอหลังจากจบสัมภาษณ์
น่าจะเห็นโพสต์นี้ค่ะนะคะก็เลยเป็นภาพอย่างที่เราเห็น
ค่ะเนี่ยค่ะก็ดึงผมตัวเองให้ดูแล้วบอกว่าไม่เจ็บเพราะมันเป็นการแสดง
แล้วก็ท้าแพรรี่ด้วยว่าจะมาดึงก็ได้ค่ะ
ดึงตรงนี้ก็ได้กูให้เดิน อ๋อถ้าเธอเขามาเขาถ้าเขามาขอดึงคืนแม่โอ เค ให้ เดินนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไม่เจ็บ เอ้าขนาดหนังหัวแท้ๆยังไม่เจ็บเลยอะ เพราะอะไรมันคือการแสดงไงคะท่าน วันนี้ก็เป็น
วันที่ยาวนานสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ เพราะว่าแพ้ครับ
รี่เองก็โพสต์กลับมาอีกเหมือนกันนะคะมันเปรียบเทียบ
จะเข้ารายการก็ทีมงานบอกมีการโพสต์อีกรอบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ถามว่ายากตรงไหนที่จะยอมรับว่าพฤติกรรมที่เกินเลยคนอื่นจากความคิดน้อย
แล้วกล่าวขอโทษแล้วก็ ยกคำของมหาตมะคานธีมา เตือนสติด้วยค่ะ ครับ
โต้กันแบบวินาทีต่อวินาทีเลย